เป็นพาดหัวใหญ่แล้วฮะโอ้โหในหน้าหนึ่งสือพิมพ์
รวมถึงในสื่อต่างบอกว่าค่าไฟจะเพิ่มขึ้นตั้งห้าบาท

ใครแบกรับภาระล่ะคุณ ผู้ใช้ไฟประชาชนอย่างเราเนี่ยนะฮะ
ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ดังนั้นต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ไอ้ค่าไฟที่จะเพิ่มสูงขึ้นเกือบห้าบาทต่อหน่วยเนี่ย

รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งนะผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสี่จังหวัดลำปาง

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เราควรจะตามติดประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเรา
ก็มีเรื่องการเมืองกับเศรษฐกิจปากท้อง
เอาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องก่อน
อะไรอีกที่จะทำให้เราเดือดร้อนเพิ่ม
นอกไปจากที่เดือดร้อนกันอยู่แล้วเวลานี้
นี่เลยครับเรื่องที่คุณบุ๊คเกริ่งไปเมื่อสักครู่
ลุ้นเคาะค่าไฟงวดใหม่ ห้าบาทต่อหน่วย
กกพ รับต้นทุนพุ่ง ขึ้นแน่กันยายนนี้
ยาวไปจนถึงปีหน้านี่
ของเดิมค่าไฟตอนนี้นิวหน่วยละ

ของใหม่จะเป็นหน่วยละห้าบาท
ทำไมมาขึ้นเอาตอนนี้
มีเหตุผลที่อ้างว่าเนื่องจากต้นทุนค่าเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติเหลว
ที่นำข้าวมาเพื่อทดแทนก๊าซต้นทุนต่ำในอ่าวไทย
มันมีแนวโน้มราคาแพงต่อเนื่อง มาตั้งแต่เดือนพฤษภา ที่ผ่านมา

กกพหนักใจคือปัจจัยของความไม่แน่นอน
จากปริมาณผลผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
ที่ขาดช่วงไประหว่างการเปลี่ยนผู้รับสัมปทาน

ซึ่งเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติต้นทุนต่ำ
และแหล่งเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้า
จากเดิมมีปริมาณก๊าซจากแหล่ง เอราวัณบ่อนี้ เข้าสู่ ระบบได้ถึง หนึ่งพัน ล้านลิตร หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์ลิตรต่อวัน
แล้วมาจนถึงขณะนี้เนี่ย
ผู้รับสัมปทานยังไม่สามารถแจ้งปริมาณที่จะขยายกำลังผลิต
เพื่อชดเชยก๊าซที่ขาดหายไปได้อย่างชัดเจน
มันก็เลยทำให้การบริหารจัดการและการวางแผนทำได้ยากมากขึ้นด้วย
นี่นี่คือเหตุผล
ทีนี้พอค่าไฟขยับ
สิ่งที่จะตามมาคือต้นทุนการดำรงชีวิตก็ขยับตาม
เพราะว่าพอค่าไฟขยับ
โรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายกิจ
การใหญ่ทั้งหลาย เขาเสียค่าไฟเยอะเขาก็ต้องขยับตัวตาม
เพราะค่าไฟคือต้นทุน ราคาสินค้าที่ผลิตออกมา
ต้นทุนมันก็สูงขึ้น สุดท้ายพอสินค้าขึ้นราคา
คนจนก็คือคนเจ็บ ผู้บริโภคคือฝ่ายที่ถูกผลักความเดือดร้อน
เป็นไม้สุดท้ายอยู่ดี นี่คือเรื่องที่เราต้องทำใจยอมรับ
ที่มันมาลุมมาตุ้มเข้ามาในช่วงนี้
เออพูดถึงเรื่องกกพ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
มีแฟนรายการถามว่าเขามีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นลงของค่าไฟยังไง
ทำไมไม่เป็นเรื่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผู้ผลิตและผู้ขายไฟฟ้า
อธิบายให้เข้าใจได้อย่างนี้ครับว่าแต่ไหนแต่ไรมานานมาแล้วเนี่ย
กฟผ หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เขาเป็นผู้ผลิตไฟฟ้า
ผลิตจากเขื่อนผลิตจากน้ำมันเตาผลิตอะไรจากแก๊สจากเกิดอะไรก็แล้วแต่เถอะ
พอผลิตออกมาได้แล้วเนี่ยเขาก็ขายให้การไฟฟ้าฝ่ายนครหลวง
กับการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาค การไฟฟ้าฝ่ายนครหลวงกับการไฟฟ้าภูมิภาค
ก็เอาค่าไฟเอาไฟที่รับจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต มาเดินสายขายให้ประชาชนต่อ
การไฟฟ้านครหลวงก็ขายในนครหลวง
และปริมณฑล การไฟฟ้าภูมิภาคก็ขายให้กับต่างจังหวัดในภูมิภาค
ราคาที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตขาย
แต่ก่อนนี้ก็สุดแท้แต่ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะตั้งราคาในฐานะคนผลิต คนขาย
เขาจะขึ้นราคาจะลดราคาให้เป็นไปตามต้นทุนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอ้าง
ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกับราคาที่ขอขึ้นมา
เราไม่รู้ครับว่ามันสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน
เพราะไม่มีใครตรวจสอบให้
ก็เพราะอย่างนี้ครับรัฐธรรมนูญจึงกำหนดให้มีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง
ชื่อว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน

มีหน้าที่ตรวจสอบว่า
ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอ้างว่าต้นทุนในการผลิตไฟฟ้า เพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านี้
ด้วยเหตุผลนั้นด้วยเหตุผลนี้
แล้วต้องขึ้นค่าไฟขายให้กับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคเท่านั้นเท่านี้
ไปดูซิว่าเป็นตัวเลขที่เป็นข้อเท็จจริงไหม
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องนำตัวเลขข้อเท็จจริงเสนอต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ถ้าตัวเลขเป็นไปตามนั้นเป็นไปตามข้อเท็จจริง
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็อนุมัติให้ไปปรับราคาได้
ถ้าตัวเลขมันไม่สอดคล้องถ้าไม่จริง
เขาก็ยังไม่อนุมัติแล้วก็ต้องมีการต่อรองกันว่าจะขึ้นได้มากได้น้อยแค่ไหน
เรียกง่ายๆว่า เป็นองค์กรที่คอยถ่วงดุล ในการขอขึ้นค่าไฟฟ้าให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม
ไม่ใช่ให้ฝ่ายผลิตตั้งราคาเองขายเอง
นี่แหละครับคือบทบาทหน้าที่ของ กกพ หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ฉะนั้นคราวนี้เนี่ยกกพเขาเชื่อว่าต้นทุนการผลิตไฟสูงขึ้นจริง
จึงเป็นข่าวนี้ออกมาคือเตรียมจะขึ้นเพิ่มขึ้นอีกหน่วยละประมาณหนึ่งบาท
จากสี่บาทเป็นห้าบาท
เราก็ต้องเตรียมตัวเดือดร้อนเพิ่ม เตรียมตัวหลังแอ่นเพิ่ม ไม่มีทางเลี่ยง
ทีนี้จากเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง ที่เป็นข่าว รับสัปดาห์ใหม่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเมือง
เรื่องการเมืองนี้ก็ควรติดตาม เพื่อเราจะได้รู้ทิศทางของการเมืองเพิ่มขึ้น
การเมืองที่เป็นผลจากการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปางเมื่อวานนี้
นี่มีหัวข่าวว่า เลือกซ่อมลำปางพลิก เด็กผู้กองธรรมนัสพ่ายยับ ผู้สมัครพรรคพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ชนะขาด
หยิบเอาผลการเลือกตั้งซ่อมมาขีดเส้นใต้ เพราะว่ามันมีนัยยะทางการเมืองนะครับ

ผลการเลือกตั้งซ่อมคราวนี้ มันสะท้อนถึงความนิยม และการเลือกตั้ง ในคราวหน้าหรือไม่
หมายถึงการเลือกตั้งใหญ่ มันมีนัยยะว่า เป็นการแข่งขันกันระหว่าง ซีกที่เรียกกันว่าเป็นซีกประชาธิปไตย
กับอีกฝ่ายหนึ่งที่ไปถูกเรียกว่าเป็นฝ่าย พระเด็จการหรือเปล่า
หรือมันเป็นนัยยะว่าเป็นการวัดความนิยม ว่ามาถึงจุดนี้คนเอาหรือไม่เอากับผู้ครองอำนาจ ที่อยู่ในปัจจุบัน
เพราะว่า แม้กระทั่งฝ่ายที่แพ้เองอย่างร้อยเอกธรรมนัส หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย
เมื่อวานนี้ก็ยอมรับว่า จุดอ่อนของเราอาจจะเป็นเพราะการแสดงจุดยืนไม่ชัดเจนว่าจะอยู่ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
รวมทั้งมีเวลาหาเสียงค่อนข้างน้อย และพี่น้องชาวลำปางก็ตัดสินใจไปแล้วว่าจะเลือกข้างไหน
พรรคที่ชนะเขาชัดเจนมากกว่าเรา ชัดเจนมากว่าไม่เอากับรัฐบาล ถึงได้รับชัยชนะ นี่ในความหมายของผู้กองธรรมนัส

ติดตามว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ถ้าพรรคที่เป็นแกนนำ
พักที่ถือครองอำนาจอยู่คือพักพลังประชารัฐ
ถ้าจะอ้างว่ามันก็เป็นแค่ผลจากการเลือกซ่อมเขตเดียวจังหวัดเดียว
เหมือนที่อ้างตอนเขตหลักสี่ซ่อมและแพ้นั่นแหละ
หรือเหมือนที่ปลอบใจตัวเองกับผลการพ่ายแพ้ของการเลือกสก.
ในเขตกรุงเทพ ว่ามันเป็นเพียงจังหวัดเดียว
ฉะนั้นถ้าปลอบใจอย่างนี้ได้ก็คลายความกังวลได้ในระดับหนึ่ง
แต่นี่มันคือนัยยะจากการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปาง
คอการเมืองต้องติดตามว่าเรื่องนี้มันจะส่งผล

การเลือกตั้งใหญ่ในคราวหน้า
จะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเดือนไหนก็ตาม
มันจะเป็นผลมากน้อยแค่ไหน
ฉะนั้นก็เอามาขีดเส้นใต้
นำร่องประเดิมวันนี้วันแรก

สัญญาณเรื่องค่าไฟไตรมาสสี่ของปีนี้

แล้วก็สัญญาณเรื่องทางการเมืองด้วยนะฮะ